จะไปเกณฑ์ทหารไปจับใบดำใบแดงกันมาเพิ่งจะกลับมาถึงบ้าน

มีคนร้ายขี่รถกันมาแล้วเอาปืนกระหน่ำยิงรัวไปห้านัด

เพราะเพิ่งกลับมาจากเกณฑ์ทหารเรื่องชู้สาวขัดแย้งกันหรือเปล่า
สาเหตุยังไม่ทราบแต่เบื้องต้นเสียชีวิตนะฮะ

นายสมพงศ์ประหลัดพรมผู้ใหญ่บ้านกองนางอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย
หลังนายสัตวรรษประหลัดพรมอายุ ยี่สิบสอง ปี
ลูกชายเพียงคนเดียวถูกคนร้ายรัวยิงห้านัดเสียชีวิต
ที่บริเวณลานอเนกประสงค์ของหมู่บ้านกองนาง
เมื่อช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมงเย็นเมื่อวานนี้
ช่วงเกิดเหตุมีคนร้ายไม่ทราบจำนวนขับรถเก๋งสีดำเดินลงจากรถ
แล้วใช้อาวุธปืนกระหน่ำยิงนายสัตวรรษเสียชีวิต
ขณะขี่จักรยานยนต์นำปลาไปขายให้กับลูกค้า
ที่ศาลาอเนกประสงค์บ้านกองนาง
หลังเกิดเหตุคนร้ายได้ขับรถหลบหนีไป
ส่วนลูกค้าหญิงที่มาติดต่อซื้อปลา
จักรยานยนต์ช่วงที่เกิดเหตุแล้ววิ่งหนีไป
แพงแสนทิพย์อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีชาวบ้านใกล้จุดเกิดเหตุเล่าว่า
ตอนนั้นอยู่กับหลานสองคนนอนดูทีวีอยู่ในบ้าน
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นประมาณสี่นัดเป็นการยิงทีละนัด
ไม่ได้ยินเสียงรถตอนแรกคิดว่ามีคนจุดประทัดปิงปอง
เดินออกไปดูแต่ไม่เห็นรถยนต์คันก่อเหตุ
เห็นเพียงผู้หญิงวิ่งหนีและรถจักรยานยนต์ล้มอยู่สองคัน
จากนั้นได้ยินเสียงภรรยาผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นแม่ของผู้ตาย
กรีดร้องเสียงดังลั่นก็เลยวิ่งไปดูบริเวณหลังห้องน้ำ
พบว่าลูกชายผู้ใหญ่บ้านนอนจมกองเลือดเสียชีวิตแล้ว
วันที่มื้อนี้เราสิไปคัดเลือกทหารนี่นี่ เราสองปี ค่ะค่ะ แสดงว่าเพิ่งไปได้เดือนสองเดือนนี่แหละมั้งไปชลบุรี ใช่ไหมคะอืมเป็นอืมเป็น เออนั่นแหละคอยเห็นเออว่าเห็นซุมื้อ พอมาลงมองซุมื้อ
ล่าสุดชาวบ้านให้ข้อมูลว่านายสมพงษ์ผู้ใหญ่บ้านและภรรยาช่วงค่ำวานนี้ได้เก็บของขึ้นรถออกจากบ้านไป
คาดว่าน่าจะไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยหรืออาศัยบ้านญาติในจังหวัดใกล้เคียง
ส่วนร่างของนายสัตวัฒน์ผู้ตายยังคงถูกเก็บไว้ที่ห้องเก็บศพของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อยังไม่มีญาติมาติดต่อรับศพไปทำพิธี
คาดว่าจะเป็นของคนร้ายที่ใช้เป็นยานพาหนะในการก่อเหตุ โดยรถยนต์คันดังกล่าวได้ขับวนเวียนในหมู่บ้านหลายรอบ
หลังเกิดเหตุได้ขับเข้ามาในตัวอำเภอท่าบ่อขณะเดียวกันตำรวจกำลังตรวจสอบทะเบียนรถ
ส่วนมูลเหตุครั้งนี้ต้องพิจารณาหลายส่วนไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องขัดแย้งส่วนตัวชู้สาวปัญหาเกี่ยวกับวัยรุ่นกลุ่มอื่นหรือการยิงผิดตัวซึ่งยังระบุแน่ชัดไม่ได้
เนื่องจากพ่อของผู้ตายยืนยันว่าลูกชายไม่ได้มีเรื่องขัดแย้งหรือมีปัญหากับใครเป็นเพียงนักศึกษาที่ไปเรียนที่จังหวัดชลบุรีแล้วเดินทางกลับบ้านเพื่อมาขอเข้ารับการเกณฑ์ทหารเท่านั้นนิพนธ์ดอกคำถ่ายภาพพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน